ไปดูเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดปราจีนบุรีหน่อยค่ะ

แล้วก็ผู้ที่ถูกกระทำเป็นสามเณรคุณผู้ชมค่ะ
หลวงตาก็คือพระอายุหกสิบหกปี
แล้วมีรายงานบอกว่าเป็นเพื่อนกันกับเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งนะคะ
ก่อเหตุล่วงละเมิดทางเพศสามเณร
อายุ สิบเอ็ด ปีนานถึงปีครึ่งค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยถูกเปิดเผยออกมาเพราะว่า
สามเณรเนี่ยต้องไปหาหมอเนื่องจากทวารหนักอักเสบค่ะ
เรื่องก็เลยแดงขึ้นมานะคะ
ชาวบ้านแถวแถววัดแล้วก็ญาติโยมของสามเณร

กับพฤติกรรมของพระรูปนี้นะคะ
อายุหกสิบหกปีก็ควรจะเป็นหลวงตานะคะ
หลอกลวงสามเณรที่หลอกให้ไปพบที่กุฏิวัดแห่งหนึ่ง

แล้วล่วงละเมิดทางเพศเพื่อแลกกับมือถือเก่าสองเครื่อง
ตั้งแต่เดือนมิถุนายนจนถึงเดือนธันวาคมปีที่แล้ว
เหตุการณ์นี้ก็ทำให้สามเณรหวาดกลัว

จนกระทั่งเมื่อยี่สิบหกธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ
สามเณรป่วยด้วยอาการอักเสบที่ช่องทวารหนัก
โยมแม่ก็เลยพาไปพบหมอที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร
ซึ่งปรากฏว่าพอหมอตรวจหมอบอกว่าทวารหนักอักเสบรุนแรงจนเป็นไข้
และพบร่องรอยคล้ายถูกล่วงละเมิดทางเพศ
ถามไปถามมาเนรก็ยอมเปิดเผยว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศถึงหกครั้งคุณผู้ชม
จนกระทั่งสามสิบเอ็ดธันวาคมนะคะโยมแม่พาเนนไปแจ้งความกับตำรวจสภเมืองปราจีนบุรี
ให้ติดตามตัวพระพิสุที่ก่อเหตุ
แต่ว่าแจ้งความไปกว่าสองสัปดาห์แล้วก็ไม่คืบหน้าก็กลัวว่าเรื่องจะเงียบ
เพราะหายไปแล้วนะคะหลวงตาด้วยเจ้าอาวาสด้วยไม่ได้อยู่ที่วัดแล้วในตอนนี้ค่ะ
เขาไม่ได้เล่าเขามารู้อีกทีนึงคือตอนที่หมอเขาเรียกไปสอบสอบประวัติ
แล้วหนูก็เพิ่งรู้จักหมอรู้พร้อมกันกับหมอค่ะ ครั้งแรกเหมือนกัน

ส่วนสามเณรเนี่ยนะคะตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่ที่ไม่ได้อยู่แล้วค่ะ
ให้ย้ายมาจำวัดใกล้บ้านแต่ว่าอาการน่าเป็นห่วงนะคะ
เพราะว่ามีอาการซึมแล้วก็อยากศึกออกมาแล้ว
อยากมาใช้ชีวิตแบบเด็กทั่วไปแล้วก็รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ทางสารวัตรสอบสวนสพเมืองปราจีนบุรีบอกว่า
กำลังรอผลตรวจร่างกายจากแพทย์เพื่อจะได้ประสานสหวิชาชีพมาสอบปากคำผู้เสียหาย
แล้วถ้าหากผลสอบสวนสอดคล้องกับผลตรวจร่างกาย
ก็จะออกหมายเรียกผู้ถูกกล่าวหามาสอบสวนต่อไปนะคะ
นักวิชาการชำนาญการสำนักพุทธศาสนานางสาวนงลักษณ์แดงรัศมีโสพล
บอกว่ายังไม่ได้รับข้อมูลเรื่องนี้นะคะแต่ยืนยันว่าจะประสานฝ่ายปกครองคณะสงฆ์ตามลำดับ
ซึ่งถ้าเป็นจริงถือว่าผิดวินัยสงฆ์ถึงขั้นปาราชิกนะคะ
หลัดอำเภอเมืองปราจินบุรีได้เข้าไปตรวจกุฏิของพระที่ถูกกล่าวหา
กุฏิเนี่ยพบเครื่องนอนจีวอนยังอยู่ครบ

แล้วก็ยังพบจานอาหารใส่จานอยู่ข้างที่นอน
สภาพเน่าบูดส่งกลิ่นเหม็นคล้ายกับว่ารีบร้อนไป
ไม่ได้เก็บไม่ได้อะไรเนี่ยไปแบบนี้เลย
นะคะก็ทางเจ้าคณะตำบลผู้ปกครองสงฆ์
จะประชุมเรื่องที่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
ถ้าหากว่าพระที่ถูกกล่าวหา

ก็จะให้พ้นจากการเป็นพระค่ะ